ทางด้านของกำลังพลประจำเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์

ในการพายเรือออกจากกรมอู่ทหารเรือ
ในงานพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ

ท่ามกลางความสนใจของประชาชนไป
รอชมการฝึกซ้อมตลอดเส้นทาง กองทัพเรือได้จัดให้มีการซ้อมใหญ่
กำลังพลประจำเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์จำนวนหกสิบสี่คนประกอบไปด้วย
ฝีพายห้าสิบคนนายท้ายสองคนในเรือสองคน
คนถือทงสามชายหนึ่งคนพลสัญญาณหนึ่งคน
คนเหมเรือหนึ่งคนและคนถือฉัดเจ็ดคน
แต่งชุดเสมือนวันจริงที่ใช้ใส่ในวันพระราชพิธีครับจัดขึ้นประจำที่แล้วก็ประกอบพิธีไหว้แม่ย่านางเรือ
จากนั้นถวายความเคารพก่อนจะพายเรือเคลื่อนออกจากอู่หมายเลขหนึ่ง
อู่ทหารเรือธนบุรีกรมอู่ทหารเรือลอยลำสู่แม่น้ำเจ้าพระยา
และไปเทียบที่ท่าราชวรดิตโดยที่ไม่มีการเหมเรือเป็นการเตรียมความพร้อมในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก
ตามกำหนดการพระราชพิธีจริงที่จะมีขึ้นระหว่างวันที่ สี่ถึงหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
โดยเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์เป็นหนึ่งในเครื่องประกอบพระบรมราชอิสริยยศในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก
ตามโบราณราชประเพณีในพระราชวิธีในครั้งนี้ ได้เชิญบุษบกองค์เดิมที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ
เรือพระราชพิธีไปติดตั้งแทนบันลังกัญญาบนเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์ซึ่งมีความงดงาม
ขณะที่สองข้างของบุษบกมีการประดับตกแต่งด้วยเครื่องสูง
ประกอบพระบรมราชอิสริยยศทั้งฉัดเครื่องสูงหักทองขวางเจ็ดชั้นจำนวนสององค์
ติดตั้งบริเวณด้านหน้าและด้านหลังบุษบกและฉัดเครื่องสูงหักทองขวางห้าชั้น
ติดตั้งลดหลั่งกันลงมาที่บริเวณด้านหน้าจำนวนสามองค์และด้านหลังจำนวนสององค์
ปักเรียงหนึ่งตามความยาวของลำเรือเว้นระยะห่างสองกระทงต่อฉัตรหนึ่งองค์
ส่วนที่คอมเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์มีการคล้องมาลัยดอกรักเทียมและผ้าตาดสีเหลืองทอง
ประกอบด้วยผู้ทำจากขนจามรี เปรียบเสมือนเครื่องประดับที่งดงาม สำหรับแม่ย่านางเรือและเป็นเอกลักษณ์
เฉพาะที่เรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์ที่สง่างามและสมพระเกียรติยิ่ง
ขณะที่บรรยากาศสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยามีนักท่องเที่ยวต่างประเทศและชาวไทย
พร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีเหลืองไปร่วมชื่นชมความสวยงาม
ของเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์ที่ประดับตกแต่งครบสมบูรณ์
พร้อมกับบันทึกภาพการฝึกซ้อมของกำลังพลเรือด้วยความตื่นตาตื่นใจด้วยนะครับ
ซึ่งรัฐบาลก็ขอเชิญชวนประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่านะคะ
ร่วมเฝ้าละอองเฝ้าทุนลองธุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนคร
โดยขบวนพยุหะยาตราทางสถลมากไปยังวัดบวรนิเวศวิหาร
วัดราชบพิษสถิตมหาศรีมาราม แล้วก็วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม
ในวันที่ ห้า พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะคะ
ส่วนในวันที่ หก พฤษภาคมค่ะจะเป็นโอกาสเสด็จออก
ณศรีหบัญชรพระที่นั่งสุทัยสวรรค์ปราศาสตร์
เพื่อให้ประชาชนได้ร่วมถวายพระพรชัยมงคล

แล้วก็ร่วมชื่นชมพระบารมีอย่างพร้อมหน้าพร้อมตากันนะคะ